ไปดูคลิปภาพเหตุการณ์อุบัติเหตุตัวอย่างที่เกิดขึ้นจากคนเมาแล้วขับ
แต่ว่าโชคดีที่เขายืนอยู่หน้าบ้านแล้วเขาหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย

เนี่ยฮะโอ้โหสะบัดเข้ามาใน

เนี่ยเนี่ยโอ้โห กวาดเลยนะเนี่ย
แล้วยังพุ่งมาต่ออีกยังยังยังยังไม่ดับเครื่องนะฮะ

โชคดีที่เด็กสองคนที่นั่งอยู่มีสติพอที่จะเอาตัวรอดออกมาได้อย่างปลอดภัย
แต่ว่าทุกคนแบบตกใจมาก
นี่คือเฟซบุ๊คที่มีการโพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิด
เหตุการณ์ระทึกรถกระบะสีดำเสียหลัก
ตอนแรกฉลับไปข้างขวาก่อนแล้วหมุนเวียงกลับมาทางด้านซ้าย
ซึ่งเป็นร้านขายของชำเป็นบ้านคน

เริ่มพาจับมือกันวิ่งหนีเข้าไปอีกด้านหนึ่งนะฮะ

จากนายประวิทย์ผิวคำอายุสามสิบเก้าปี
ร้านขายของชำชื่อว่าร้านภูวเดชงานเหล็กตั้งอยู่ริมถนน
บ้านคำหายท่าศิลาบ้านแดงตะบนเหล่าแดงอำเภอดอนมดแดง
จังหวัดอุบลราชธานี ดูเขาก็ชี้ให้เห็นจุดเกิดเหตุ
นะฮะคือเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมีคนอยู่ในร้าน
สิบเอ็ดคน เยอะนะจู่ๆได้ยินเสียงเบิ้ลเครื่อง โอ้โหเยอะมาก
เสียงดังมากบึ้นบึ้นบึ้นมาอย่างนี้นะฮะก่อนจะมีรถคันหนึ่งเนี่ย
เสียหลักหมุนแล้วก็เข้าไปชนที่ร้านคนในร้านสิบเอ็ดคนต่าง
พากันกระโดดหนีมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะฮะบาดเจ็บด้วย
จากการถูกสิ่งของกระเด็นแล้วก็ตกมาใส่ทั้งหมดยังตกใจกับเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นนะครับนางสาวปนัดดาบุญเพิ่มอายุสิบเจ็ดปี
ซึ่งปรากฏภาพสวมเสื้อยืดสีดำลายขวางที่นั่งอยู่
หน้าร้านที่เกิดเหตุเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะนะนะบ้านเขาอะ
อยู่ไม่ได้ไกลจากจุดนี้จู่มีกระบะคันนี้พุ่งมา
ตรงเข้ามาหาเขาเลยโชคดีเขาเห็นก่อนก็เลยพากันกระโดดหลบหนี
ออกมาได้โดยไม่ถูกชนแต่ก็บาดเจ็บจากการถูกของในร้านเนี่ย
ตกใส่ก็อยากจะฝากเตือนไปยังคนที่เมาแล้วขับ
คนที่เมาแล้วขับไม่ควรจะขับเพราะว่าทำให้คนอื่นนั้นเดือดร้อน
เหมือนเหตุการณ์นี้นะฮะเอาไปฟังเสียงนะครับ
กลับบ้าน ก็ได้ยินเสียงรถ
ดูท่าทีว่ามันมาไม่ดีแน่นอน
ก็เลยรีบวิ่งหนีค่ะ เรารู้สึกยังไงตอนนั้นที่เราเห็นรถหน่วย
ว่ายังไงก็ไม่รอด
เพราะเรารู้ว่าคนที่เขาขับรถเนี่ยเขาเมาเนี่ยเมา
ค่ะหนูเห็นแต่เขาหมุนพวงมาลัยอยู่ค่ะ

ก็จะทำให้คนอื่นเดือดร้อน
สร้างความ เสียหายให้คนอื่นค่ะ

ยังจะลงมานะลงมาทำท่าแบบ

ตำรวจสพดอนมดแดงเข้าไปตรวจสอบ

โอ้โหสองร้อยเจ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เกินมาประมาณร้อยห้าสิบเจ็ดอะค่ะ เออ

ดำเนินคดีแล้วก็ยึดรถ

เพราะว่าต้องรอผลการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์จากแพทย์ซะก่อน

รวมรวมความเสียหายไปให้เขาชดใช้

ขณะเมาสุราพนักงานสอบสวนก็

ที่ได้จากแพทย์แล้วก็ส่งฟ้องต่อไป
ก็แยกเป็นเรื่องของอาญาในการเมาแล้วขับ

พุ่งไปในบ้านของคนคนนี้ต้องแยกกันไปสองคดีนะครับ